หมด เดี๋ยวจะพาไปดูงูที่หายาก อยู่ตรงไหน เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันหายากจริงนะบางทีมองไม่ค่อยเห็น
อยู่ในนั้น อยู่ในนั้นงูเนี่ยบอกเลยอาจจะอยู่แต่ในหนัง
รู้จักไหมนางพญางูขาว เฮ้ย มีแต่นั้นหนังจีน มีเหรอคะ นี่
ของจริงตัวจริงเป็นแบบนี้ฮะ
นี่คืองูที่ทาแป้งมาเรียบร้อย

ซูมไปใกล้ มาก ใกล้มาก

หน้าตาเหมือนแมวเหมือนกันนะ คุณ

งูขาวขาวจริง

ปกติอะถ้าเกิดเป็นงูเหลือมงูหลามมันจะเป็นสีทองทองไหมเผือก

แต่อันนี้มันขาวมากเลย
จริงแต่ชาวบ้านเขาเรียกว่างูเห่าเผือก

มากอะน่ากลัว
เอาผู้ใช้งานติ๊กต๊อกที่ชื่อว่าอ้อ
ห้าสี่หรือว่าคุณต้นอ้อเขาโพสต์เอาไว้นะในคลิปของเขานี่แหละ
เจองูเห่าเผือกตัวนี้ที่ทุ่งนาแห่งหนึ่ง

พอมันโผล่มาทั้งตัวแล้วเลื้อยให้ดูเท่านั้นแหละ
โอ้โห ใหญ่จริง
ตัวขาวราวกับไข่มุก

วันนี้อุ้ยจริงๆแล้วพอเห็นแบบนี้แล้วหลายๆคนเขาก็มีความหวังกันเลยไง
เฮ้ยแบบนี้ให้โชคให้ลาบหรือเปล่าเพ่

เพราะงูเห่าสีแบบนี้เราก็ไม่เคยเห็นที่ไหน
เออออกสีใหม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ปกติเห็นสีดำ
ไม่ใช่รถยนต์แหม มันก็อาจจะเป็นความผิดปกติอะก็ว่าได้
ถูกต้องมันก็ต้องมีเป็นธรรมดา

จริงก็ว่ากันไปนะแต่เรื่องของโชคลาภอันนี้ผมฝากเตือนเอาไว้
มันเป็นเรื่องของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณใน